ชีวิตเพราะว่าช่วงที่เกิดเหตุฝนตกด้วย

กำลังขับรถกลับบ้านนะคะคือไปเที่ยวกันมาเป็นตอนเย็นนะคะ
ฝนตกด้วยนะคะจอดรถชมวิวบนสะพานเทพสุดา สามีไปนั่งบนราวสะพานถ่ายภาพกับลูกสาวตัวเธอเป็นคนถ่ายนะคะ
ใช้มือถือถ่ายตอนนั้นเธอบอกว่าไม่คิดจริงๆว่าจะพลัดตกลงไปอะค่ะ แล้วก็ เนี่ยจังหวะที่ตกเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูนะคะคาดว่าคงลื่นแล้วอาจจะหงายหลังตกลงไปในลักษณะแบบนี้ ส่วนภาพที่เธอถ่ายก็คือภาพ
สามีถ่ายกับลูกสาววัยห้าขวบ ก่อนที่จะตกลงไป ญาติก็นำร่างกลับไป ครับ
ประกอบพิธีทางศาสนานะคะ ที่บ้านเลขที่หนึ่งหมู่เจ็ดนะคะนี่คือภาพสุดท้ายที่ถ่ายเอาไว้ อยู่ที่ตำบลภูสิงห์
สหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ตัวภรรยาบอกว่ามันก็มีลางสังหรณ์อยู่เหมือนกันคือปก
ลูกสาววัยห้าขวบจะไม่ค่อยไปนอนกับพ่อค่ะก่อนเกิดเรื่องเนี่ย
นะคะลูกสาวอยู่ดีก็บ่นว่าอยากนอนกับพ่ออยากนอนกับพ่อ เหมือนกับเป็น
ลางบอกเหตุยังไงก็ไม่รู้นะคะขอไปนอนกับพ่อค่ะ แต่ว่าลูกสาวอะ คล้ายๆอยากนอนกับพ่อคืนสุดท้ายนะ อยากจะมานอนคือพ่อเขาจะทำงานอยู่หน้าห้อง ชอบทำงานหน้าห้องแพ้ไม่ชอบแอร์ แล้วทีนี้น้องน้องเออลูกสาวคนโตจะชอบมานอนมานอนกับพ่อ
คืนนั้นแต่ปกติไม่มาค่ะมีมีที่ที่หลังจากเสียแล้วนึกได้ว่าลูกกลับมานอนกับพ่อปกติไม่มา ค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สะเทือนใจที่สุดก็คือภาพสุดท้ายอย่างที่ท่านเห็นนะฮะ
ค่ะ ภาพของ คุณธนกฤษนะฮะเนี่ยภาพนี้ครับ
คือกำลังจะถ่ายรูปแล้วก็เกาะขึ้นไปนั่งบนราวสะพานนิดนึง
อืม นี่คือภาพสุดท้ายนะครับที่คุณจันเพ็ญถ่ายภาพสามีแล้วก็ร่วงลงไปนะครับ
ท่านผู้ชมครับผู้สื่อข่าวของเราที่จังหวัดกรสินนะครับ
ไปที่สะพานเทพสุดานี่เป็นภาพมุมสูงนะฮะ
สะพานสะพานนี้นะครับ ภาพจุดเกิดเหตุนะครับ
เป็นสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กขนาดสองช่องจราจรความยาว สองพันสี่สิบ เมตร
สร้างอยู่เหนือเขื่อนลำเปล่านะครับเชื่อมระหว่างแหลมโนนวิเศษ
ตำบลโนนบุรีอำเภอสหัสขันธ์ กับเกาะมหาราชตำบลหนองบัวอำเภอหนองกรุงศรีของจังหวัดกาฬสินธุ์
สะพานเทพสุดามองเห็นทัศนียภาพได้อย่างสวยงามเลยนะครับ
ของพื้นที่อ่างเก็บน้ำลำเปล่าคือถ้าไปอยู่บนนี้เนี่ย
เห็นอ่างเก็บน้ำลำเปล่าได้อย่างชัดเจนผู้ที่ต้องการชมวิวบนสะพาน
สามารถจอดรถบนไหลทางได้นะครับ ก็เลยกลายเป็นอีกจุดชมวิวที่นักท่องเที่ยว
นิยมมาถ่ายรูปมานั่งชมวิวกันโดยเฉพาะช่วงเวลาเย็นเย็นพระอาทิตย์ตกนะครับ
สะพานแห่งนี้เปิดใช้เมื่อปีห้าสี่นะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็สิบปีพอดีนะครับ
เราตรวจสอบสะพานตรงราวสะพานนะครับ พบว่าราวสะพานตรงนี้นะฮะ
มีความแข็งแรงนะฮะ ราวสะพานก็แข็งแรงดีทำจากสแตนเลสนะฮะ
เขาจะมีล็อกด้านในที่สามารถมายืนชมวิวได้ค่ะเห็นไหมฮะ
ผู้สื่อข่าวเราไปดูนะครับ คือถ้าความสูงของเราสะพานเนี่ย
ก็ประมาณเอวพอดีสำหรับผู้ใหญ่นะ ทีนี้มันเป็นสแตนเลส ค่ะ
แล้วก็มนต์มนกลมตรงราวสะพานข้างบนเนี่ย
เราลองเอาน้ำราดบนสะพานพบว่ามันจะลื่นเลย
เพราะว่าช่วงเกิดเหตุฝนตกนะคะ มีฝนตกลงมานะฮะ
ถ้ามีฝนตกลงมาเนี่ยมันลื่นแน่นอนก็จังหวะที่ผู้ตายก็ขึ้นไปนั่งใช่ไหมฮะ
จังหวะนั้นก็ลื่นลงไปพอดีนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
ท่านผู้ชมครับก็ฝากเป็นอุทาหรณ์เตือนภัยกันด้วยนี่ฮะ
ลงไปด้านล่างน้ำก็จะลึกแบบนี้นะครับบรรยากาศงานศพวันนี้นะครับ
ก็มีผู้ที่มาแสดงความเสียใจไว้อะไรกันนะครับทั้งญาติญาติแล้วก็ครอบครัวนะครับ
ภรรยาก็ยังเสียใจอยู่คุณจันเพ็ญอายุสามสิบสี่ปีนะครับภรรยาของผู้เสียชีวิต
วันนี้เธอบอกกับเราว่ายังทำใจไม่ได้นะครับยังร้องไห้ตลอดเวลา
พอนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าเธอเป็นคนถ่ายภาพภาพสุดท้ายเลยของสามี
เธอยังวิงวอนผ่านทีมข่าวของเรานะครับนี่ฮะเธอนำโทรศัพท์มือถือให้ดูเนี่ย
บันทึกภาพช่วงเวลานั้นเมื่อวานเนี้ย เธอบอกว่า ขอให้ทุกคนเนี่ย ให้เกียรติ สามีของเธอที่ต้องเสียชีวิตด้วย
คือผู้ที่กำลังพูดถึงสาเหตุของเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย
ก็จะพูดไปว่ามันเกิดจากความประมาท แน่นอนแล้วว่ามันคือความสูญเสียนะฮะ ค่ะ
แล้วพอพูดอย่างนี้ออกไปเนี่ยผู้ที่เขาอยู่ข้างหลังที่มีชีวิตอยู่เนี่ย
เขาก็ยิ่งบอบช้ำไปอีกเธอบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นอุบัติเหตุจริงนะฮะ
ไม่อยากให้ไปพูดกันว่าสามีเธอประมาทนะครับ
เพราะไม่มีใครอยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแล้วนี่คือภาพสุดท้ายที่ถ่ายกับลูกสาว
แล้วเธอเป็นคนถ่ายนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เลยว่านางถ่ายรูปไว้แน่ถ่ายอิหยังไว้ให้ลูกเบิ่งแน่เพื่อลูกไปเบิ่งอยู่บ้านอิหยังประมาณนี้ แม่ก็เลยเออเดี๋ยวถ่ายให้พอถ่ายแล้วก็มาพอสิถ่ายรูปให้จังซี่ถ่ายรูปให้แม่กับลูกอิหยังประมาณนี้นะคะ ก็ต่างคนต่างถ่ายกันเปลี่ยนสลับกัน
แล้วภาพสุดท้ายนะที่ที่เรานั่งอะ
มายืนพิงใกล้ๆขา ทายคู่กันกับลูกสาวนะคะ บัดนี้ อืม ครับ
ลูกชายน่ะอยู่อยู่ตรงงามขาลูกชายอายุปีปีสี่เดือนนี้
ก็เลยดิ้น แล้วมันมีเป็นราวสะพานที่ระหว่างสแตนเลสนี่กับสแตนเลสอีกอีก
ฝั่งหนึ่งแม่นบ่ ครับ มันสิสามเด็กน้อยมันสิรอดได้ ครับ
ตัวแม่นี่ก็เลยย่านลูกวิ่งไปรุดจาก
ในจังหวะเดียวกันคือลูกสาวผู้ที่อยู่ข้างพ่อก็ก็
กระเด็นออกจากประมาณแบบว่าสิมาเอาน้องกับแม่
ก็หลุดออกจากพ่อพ่อก็เลยเฮ้ยประมาณนี้ก็ได้ยินว่าเฮ้ย คือเอิ้นชื่อลูกก็ได้ ผ่านตัว
คือเธอก็ยืนยันว่ามันไม่ใช่เรื่องของความประมาท
มันมีจังหวะที่จะเนี่ยฮะคว้ากันอะไรกัน